จะพาไปดูนะคะก็งานเมื่อวานนี้

นะคะแล้วก็เพื่อนพ้องในวงการของพี่พี่โอวรุษนะคะแน่นอนพี่นีโน่ก็ไป
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่เห็นในภาพนี้แหละค่ะ
ภรรยาพ่อแรมนะคะคุณแม่ของพี่โอวรุธ
ค่ะก็ได้เผยความรู้สึกนะคะว่า
สมัยเริ่มรู้จักกันก่อนตัดสินใจใช้ชีวิตคู่

ไม่สูบบุรีไม่ดื่มแอลกอฮอล์

แล้วก็กลายเป็นความรักเกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งการเสียชีวิตของสามีครั้งนี้นะคะ
สำหรับคุณแม่แล้วก็ถือว่าตั้งตัวไม่ทันจริงค่ะ

ส่วนหลังจากนี้ตัวเองยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรต่อไปนะคะ
ส่วนพี่นีโน่นะคะก็ได้เปิดใจถึงเรื่องการบริจาคอวัยวะของพ่อแรมนะคะ
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยพ่อแกเกรงใจแกไปบริจาคเองนี่แหละค่ะ
แต่ว่าถ้าได้มีการพูดคุยกันแล้วนะคะหากญาติเนี่ยคือไม่อนุญาตก็คือก็ไม่เป็นไรนะคะ
ทางโรงพยาบาลก็ไม่ได้ว่าติดขัดแต่อย่างไรนะคะ
ก็จะสวดพระอภิษฐรรมศพนะคะก็ทั้งหมดเจ็ดวัน
ที่วัดเนี่ยแหละค่ะแล้วก็สาราหนึ่งนะคะก็ไปร่วมไว้อะไรกันได้นะคะ
แต่ว่าที่สำคัญนะคะก็แน่นอนค่ะเรื่องแผงลอตเตอรี่
หลายคนไปส่องดูนะคะก็ปรากฏว่าพี่โน่ก็มีเสียงด้วยนะคะ
จะได้เลขเด็ดอะไรนะคะไปฟังกันเลยค่ะ
นะคะก็ต้องรอดูกันอีกทีละกันนะคะก็เป็นความเชื่อจริงนะคะคุณผู้ชมค่ะ